พรุ่งนี้ค่ะก็จะเป็นเลิกงามยามดีของผู้ชายคนนี้

กับโครงการหนึ่งคนไหว้หลายคน

หนึ่งคนไหว้หลายคนให้ดิฉันพูดไม่จบ

แต่เป็นเริกงามยามดีที่จะเข้าพิธีอุปสมบท
หลังจาก คุณโตโน่ อนุโมทนาบุญด้วยแล้วกัน
ใช่ค่ะคุณโตโน่พาคินนั่นเองนะคะ
และแน่นอนว่าก่อนจะเข้าพิธีอุปสมบทนะคะในวันพรุ่งนี้

ก็ต้องมีการเอาเนี่ยมาทำพิธีมาร่ายรำไปกราบขอพรนะคะ

ใช่ค่ะนี่แหละค่ะคุณโตโน่ลงไปรำด้วยนะ
รำบวงสวงถวายนะคะพญาศรีสัตนคราชที่แลนด์มาร์คริมฝั่งโขงของชาวจังหวัดนครพนม

อย่างที่บอกว่าในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีพิธีอุปสมบทหมู่นะ
ลงไปร่วมรำกับคณะนางรำใส่ชุดพื้นเมืองแบบนี้
โอ้โหนางรำเขาบอกสามร้อยกว่าชีวิตนะคุณ
เนี่ยนะคะแล้วก็ยังมีพระอาจารย์เทพนรินชินรังศรีเจ้าอาวาสวัดเทพนรินทราราม

นำคุณโตโน่ไปกราบขอพรพญาศรีสัตนคราช
แล้วก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมในพิธีด้วย
หลังเสร็จพิธีคุณโตโน่ขอบคุณพี่น้องชาวนครพนม
และชาวลาวทั้งหลายที่สนับสนุนโครงการ
หนึ่งคนไหว้หลายคน ให้จ นประสบ ความสำเร็จ มีน้ำใจใ ห้เสมอมาครับ
เลยอยากจะขอบวชตอบแทนบุญคุณของทุกคนค่ะ
ตั้งแต่ อีกสองวันก็จะบวชแล้วนะครับ
คุณแม่บางคนคุณพี่บางคนคุณน้องบางคน
อาจจะอาจจะไม่ได้มีลูกชาย
บางคนอาจจะไม่ได้มีพี่ชาย
ครั้งนี้ผมขอบวชให้นะครับ
ผมขอไม่รู้จะแทนคำขอบคุณยังไง
ผมขอกราบพี่แล้วกันนะครับ
ขอบคุณมากนะครับสวยงามมากครับ
ขอบคุณที่มีน้ำใจให้เสมอมานะครับ
นครพนม แขวงคำม่วน

วันไหว้จนถึงวันนี้ผมขอบคุณมาก เรา
เราสามคนก็ต้องขออนุโมทนาบุญในการบวชของคุณโตโน่ด้วย
ใช่ค่ะแล้วหลายคนแน่นอนว่าโดยเฉพาะนะ

พอได้ฟังคุณโตโน่พูดแบบนี้ก็โอ้โหดีใจกันใหญ่เลย
การบวชครั้งนี้เป็นการอุปสมบทหมู่นะคะ
คุณโตโน่จะบวชบวชพร้อมกับทีมครูฝึกที่ว่ายน้ำด้วยกันอีกสี่คนค่ะ
แน่นอนว่ามีกำหนดปลงผมหน้าก็คือวันนี้
วันนี้ช่วงประมาณบ่ายสามโมงนะจ๊ะ
แล้วก็จะเข้าพิธีอุปสมบทในวันพรุ่งนี้นะคะ

หลังบวชแล้วเดี๋ยวจะมีการไปจำวัดอยู่ที่
วัดพระธาตุพนมมหาวรวิหาร สามวัน
แล้วก็จะข้ามไปจำวัดที่วัดพระธาตุศรีโคตะบอง
ที่แขวงคำม่วนสปปลาวด้วยอีกสี่วันรวมแล้วเป็นเจ็ดวัน
ซึ่งก็จะมีการลาสิกขานะคะ

ก็มีทั้งคนไทยคนลาวแน่นอนว่าร่วมอนุโมทนาสาธุกันเป็นจำนวนมาก
และหลายคนก็รอวันพรุ่งนี้
วันนี้อ่าก็ช่วงบ่ายสามใช่ไหม
วันนี้บ่ายสามบอกว่าเดี๋ยวจะมีการปลงผมนาคก่อน ใช่